ครเหมือนกันขับรถอยู่ดีค่ะ
กะว่าจะไปทำงานขับรถเก๋งสีขาว
ปรากฏว่าพอไปถึงถนนแจ้งวัฒนะ

ปรากฏว่าโครนที่มาจากการก่อสร้าง
คุณผู้ชมหล่นลงมาทั้งแท่งเลยนะคะปรากฏว่ารถของเขาสีขาว
เปลี่ยนสีเป็นสีนี้ค่ะ คุณดูสภาพที่มันเกิด ขึ้น โอ้โ ฮ
อย่างกับเป็นการเพ้นรถอะนะ ใช่เจ้าของรถบอกว่าคือโอ้โห
รู้สึกตกใจมากแล้วตอนนั้นเนี่ยสั่นกลัวไปหมดเลยนะคะ
ว่าจะเกิดอันตรายสิ่งสำคัญเลย
อยากให้ทางกรุงเทพและคนที่รับผิดชอบเนี่ย
ป้องกันมีมาตรฐานในการป้องกันดูแลชีวิตของประชาชนมากกว่านี้
อืมคุณเดี๋ยวก่อนล้างยังไงออกน่ะ เออ
คุณผู้ชมฟังเสียงคนที่ไปประสบเหตุกันหน่อยค่ะ
จังหวะที่เราอยู่เลนซ้ายเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนเข้าเลนกลาง
ตรงนั้นอยู่ช่วงประมาณ พอจังหวะเปลี่ยนเข้าเลนกลางปุ๊บเท่านั้นเอง
ก็คือมันก็มีอะไรไม่รู้อะหล่นฟลุ๊ปลงมาทีเดียว
แล้วคือทุกอย่างคือมืดไปหมดเราก็แบบทันทีคือตอนนั้นคือจอดแล้วอะ
เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นใจคิดว่ามันคือน้ำปูน
จากการก่อสร้างแน่นอนเพราะว่ารถเลอะเละเทะมาก
แล้วคือเรามองอะไรไม่เห็นเลยก็เลยอะโอเค
ก็เลยมองในห้องโดยสารว่ามีอะไรยุบไหมตัวเราเจ็บไหม
แล้วก็ค่อยค่อยเปิดประตูออกไปก็เลยโอเคเห็นแล้วสภาพคือแบบ
รถทั้งคันคือเละช็อกก่อนคือแบบอะจะทำยังไงดี

ทุกคนที่อยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นคือเขาก็พยายามวิ่งเข้ามาหาเรา
คุณปภาวดีผู้เสียหายเนี่ยเธอบอกว่าเธอไม่ใช่เจ้าแรกนะที่มาโดนแบบนี้
ก่อนหน้านี้ก็มีรถมอเตอร์ไซค์สองคันก็โดนลักษณะเดียวกันได้รับความเสียหาย
คือมอเตอร์ไซค์อาบโครนไปทั้งคันเลยค่ะ
เบื้องต้นเธอบอกว่าได้มีการเจรจากับบริษัทที่เกี่ยวข้องแล้ว
ซึ่งทางบริษัทก็ให้การช่วยเหลือมีการพูดจากไกล่เกลี่ยจบลงด้วยดีค่ะ
เธอบอกว่าไม่ได้เรียกร้องอะไรหรอกค่าทำคงทำขวัญค่าเสียหายต่าง
เรียกร้องเฉพาะค่าล้างรถเท่านั้น ยังใจดีนะอืม
แต่สิ่งที่อยากให้ทางกรุงเทพเองก็ดีทางผู้รับเหมาเองก็ดี
ช่วยหน่อยเถอะไปหามาตรการที่มันดีกว่านี้ไหม
บอกว่าเคราะห์ดีมากนะที่ไม่เป็นของแข็งหล่นมาใส่เธอ
คุณคิดนะถ้าเกิดว่าเป็นของแข็งหล่นลงมาทั้งแท่งแบบแท่งปูนเมื่อสักครู่
แล้วมาใส่รถคือรถเนี่ยมันเสียหายมันซ่อมได้คนมันซ่อมไม่ได้
จุดนี้อยู่แถวบ้านผมไอ้ตัวกั้นมันเตี้ยมากเขาไม่ได้มีการล้อมเอาไว้เลย นี่ไง
เวลาทำงานเครื่องจักรเนี่ยทำอยู่บนหัวเต็มไปหมดแล้วรถก็ขับผ่านไปผ่านมามันน่ากลัวมาก

บางทีเคนยกอย่างนี้ยกข้ามหัวไปเลยอย่างนี้ฮะไม่มีอะไรแบบปิดบังเอาไว้มันก็อันตรายนะครับ ค่ะ